ในช่วงปีใหม่แบบนี้หลายคนจะทานอะไรเยอะแยะมากมาย
ด้วยความที่สนุกสนานกับญาติพี่น้อง

อย่าทานที่มันมีไขมันเยอะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้
ไม่รู้คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าเจ้าตุ๊กแก่ตัวใหญ่
หางมันบวมแล้วมันปีนขึ้นกำแพงไม่ได้อะ
เจ้าของก็เอาไปรักษา สุดท้ายมันตาย ใช่ใช่พาไปหาหมอ
มันเกิดจากภาวะไขมันพอกตับ
ตุ๊กแกยังมีภาวะไขมันพอกตับนะ
ดังนั้นอย่างที่บอกว่าคนเองก็ต้องระวังกับเรื่องนี้เหมือนกัน
ไขมันมันก็อันตรายเหมือนกัน
ตามที่เป็นข่าวเป็นข่าวคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมันชื่อว่าเจ้าทองแดง

นะครับมันก็ป่วยแล้วเจ้าของเองก็พาไปหาหมอ
ก็คือนายสัตวแพทย์ทวีศักดิ์อนันต์สิริวัฒนา
เป็นสัตวแพทย์ของโรงพยาบาลสัตว์ครองหลวงเทศบาลเมืองปฐุม

ก็มีการโพสต์ภาพเจ้าตุ๊กแก่เจ้าทองแดง

เจ้าของเขาสงสารเนี่ยหางมันบวมมันอุ้ย

ก็ตกใจก็เลยพากันไปหาหมอ

คงต้านความเจ็บป่วยไว้
ไม่ได้ทุกครั้งลิฟต์นะเจ้าทองแดงนะฮะ อาร์ ไอ พี นี่แหละนะครับ
โดยที่ชาวเน็ตเองก็ติดตามอาการว่าเออมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยหางมันบวมมันจะหายหรือเปล่า
ช่วงที่พาไปหาหมอคุณหมอต้องทำใจนะเพราะว่าคุณหมอกลัวตุ๊กแก่
แต่ว่าสุดท้ายคุณหมอก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาก็เป็นสัตว์เขามีชีวิต
นี่คุณหมอด้านซ้ายแต่คุณหมอพยายามไม่
ดูหน้าตามันดิดูลายอื้อหือ
แต่คนชอบก็ชอบนะดิฉันว่ามันก็น่ารักดีนะ
ส้มเทาตะปุ่มตะป่ำคนจับก็เอาตัวห่างไว้ก่อน

สำหรับเจ้าตุ๊กแก่เจ้าทองแดงตัวนั้นเนี่ยนะฮะ
เป็นตุ๊กแก่เพศผู้นะฮะตัวใหญ่เลยอายุสักสองสามปีได้นะครับ
เจ้าของก็พาไปรักษาตอนแรกมีอาการหางบวม
วินิจฉัยไปวินิจฉัยมาสุดท้ายเกิดจากภาวะไขมันพอกตับชัดเจน
แล้วก็อ่อนแรงจากภาวะตับเสื่อมสุดท้ายมันก็จากไปเมื่อวานอย่างนี้
ต้องย้อนกลับไปดูอาหารที่เขาทาน
ไม่รู้ว่าเจ้าของให้มันกินอะไรเนอะมันก็เลยเป็นไขมันพอกตับ
แต่ไขมันพอกตับไม่ได้เกิดจากไขมันอย่างเดียวนะ
แป้งน้ำตาลมันก็เปลี่ยนเป็นไขมัน มันก็สะสมไปในร่างกายนะครับ